คนนี้บอกเลยนะพูดชื่อมามากความสามารถ
เต้นก็ได้เล่นละครก็เก่งนะคะเรียนก็เก่งอีกด้วย
ล่าสุดเนี่ยเธอลุยธุรกิจพัฒนาเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์แล้วนะจ๊ะ

ว่าเป็นงานชิ้นใหญ่ที่ได้ต่อยอดแล้วก็พัฒนาจากสิ่งที่เธอเรียนมา

แล้วได้มีโอกาสมาลุยทำงานจริงอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอะไร
เป็นการตามรอยคุณพ่อของเธอไปด้วย
ที่ทำงานเกี่ยวกับเป็นนักพัฒนาด้วยเหมือนกันค่ะ
แล้วก็ถ้าตอนนี้นะถ้าใครเรียกแต้วว่าเป็นนักธุรกิจ
หรือว่านักพัฒนาเนี่ยเธอเองก็ไม่ติดเลยนะ
เพราะเธอเนี่ยเต็มที่กับทุกบทบาทและทุกหน้าที่เลยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงน้องแต้วกันหน่อยค่ะ

ได้ทำอะไรให้กับไม่ใช่แค่การสร้างบิสเนสโมเดล
หรือว่าการเข้าไปร่วมทุนก็สูบจากทั้งตัวเท่าที่มีอยู่ค่ะ
ก็อะไรที่ทำได้ก็ทำซึ่งอยู่นอกเหนือตำราหมดเลย
เพราะว่าสิ่งที่เราเรียนต่อสิ่งที่เรากำลังทำอยู่คือนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์
อะไรอย่างนี้ค่ะ ตบมือให้เก่งจริง

แล้วก็เดินตามรอยคุณพ่อไปเลยนะ

บอกว่าปีนี้ก็มีติดต่อมาหลายเรื่องอยู่นะคะ
แต่ก็อยู่ในขั้นตอนการพูดคุยตกลงกัน

วิวไปสี่ล้านแล้วอะคุณผู้ชมค่ะนี่งานนี้เธอแอบกระซิบบอกมาอีกนะว่า
พี่คะพี่เตรียมเลยจ้ะเตรียมรอฟังเพลงต่อไปได้เลย
ไปฟังเสียงจ้า เป็นประสบการณ์ใหม่ที่เราได้ทำในปีนี้
คือในปีนี้มีอะไรเกิดขึ้นกับเราใหม่ที่เราไม่เคยทำเยอะมากอะค่ะ
ยังมีต่อไปอีกแต่ว่าอีกกี่อันเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูอีกนิดนึงแล้วกัน
แต่ว่าก็มีความท้าทายเกิดขึ้นอีกเรื่อยๆแน่นอน แหมเต้นได้กันหรือยังคะ นี่ ฉัน ได้แล้วสิ คะ ฉันทำตัวเป็นเด็ก